ข่าวนี้เนี่ยที่จะเล่าให้ฟังบอกเลยนะว่าเลขบัญชีเดี๋ยวมีให้แน่นอนค่ะเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนดูข่าวแล้วสงสารอยากจะบริจาคให้กับน้องคิดดูสิเด็กสี่ขวบอะ ครับ

เด็กผู้หญิงตัวนิดเดียวอะพี่เบิร์ต

ขวบทำอะไรได้บ้างคุณผู้ชมลองนึกซิตอนเราสี่ขวบยังวิ่งเล่นอยู่เลยใช่ไหม
แต่เด็กสี่ขวบคนนี้เนี่ย หุงข้าว ล้างจาน ดูแลคุณย่าอายุเกือบเจ็ดสิบอะค่ะ
คือคลิปนี้ไม่มีจัดฉากนะคือลงรถไปปั๊บเนี่ยนะลงไปปั๊บเด็กอยู่ไกล
ก็เลยถ่ายครูถ่ายเดินเข้าไป นี่ภาพจริงเลย ใช่
โอ้โหแล้วพี่เบิร์ตดูแววตาน้องดูตาน้องเวลาตอบคำถามของคุณครู
ตอนนั่งรถมาด้วยใช่ใช่แล้วน้องต้องเนี่ยค่ะทำทุกอย่างเลยอะนี่ซักผ้า

ถูกต้องเพราะว่าอะไรน้องอยู่กับคุณย่าคุณย่าอายุหกสิบเก้าปีแล้วค่ะ
นี่คือเด็กหญิงสุธีมนต์นะคะหรือว่าน้องเตย
เตยอยู่ที่โรงเรียนมะขามทานตะวันค่ะอยู่ที่จังหวัดบุรีรำ
นี่คือบ้านของน้องเตยคุณผู้ชมเห็นไหมจริงเป็นบ้านไม้ยกสูงข้างบนอะ
หลังคาสังกษีข้างล่างเป็นไม้
เตยกับคุณย่าอยู่ข้างล่าง

ดอมแล้วเนี่ยผนังเป็นแบบนี้
ฝนตกมายังไงมันก็เปียก

ใช่น้องเตยอยู่กับคุณย่าเสาค่ะ

คุณย่าตาบอดทั้งสองข้างคุณผู้ชม
น้องเตยอนุบาลสองสี่ขวบคนนี้นั่นแหละต้องคอยดูแล

แล้วฟังเรื่องราวของย่าหลานคู่นี้นะ
ข้างบนย่าคงขึ้นไม่ไหวหรอกค่ะ
เพราะว่ามองไม่เห็นก็ต้องมาอยู่ข้างล่างแบบนี้
ย่าเล่าให้ฟังว่าย่าเลี้ยงเตยมาตั้งแต่เล็กเลย
เพราะว่าพ่อของน้องเตยไปทำงานต่างจังหวัด

แล้วเมื่อปีหกสี่น่ะมีมะพร้าวตกใส่คุณย่า
คงจะโดนเส้นประสาทนะคะคุณย่าก็เลยมองไม่เห็น
บอดทั้งสองข้างตั้งแต่ตอนนั้น
ตั้งแต่ตอนน้องเตยอายุสองขวบกว่า
คิดดูสิสองขวบกว่าดูแลคุณย่ามาตลอด

สี่ขวบนี่หุงข้าวเป็นแล้วนะทำกับข้าวได้แล้วนะ

จากที่ย่าคอยบอกว่าเตยเตยอย่างนี้นะลูก
เวลาทอดไข่ทำแบบนี้นะจนตอนนี้น้องทำได้อะ
แล้วเป็นห่วงย่ามองไม่เห็นจริงแต่ก็เป็นห่วงหลาน

ย่าเนี่ยเกาะเตยนะเกาะหลาน
ให้หลานจูงไปไปจนถึงโรงเรียนเพราะว่าย่าห่วง

ถูกต้องไปส่งแต่ให้หลานเป็นตาให้

พอไปส่งหลานถึงโรงเรียนแล้วขากลับย่ากลับไง
คลำเอามาเองคลำทางกลับบ้านมาเอง
ไกลไหมย่าประมาณโลนึงจ้

ลองหลับตาเดินเนี่ย หลับตาเดินแล้ว
หลับตาเดินสักกิโลดิ โอ้โห โอ้โห
คุณครูพัชรินเอสตีอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
คุณครูบอกแบบนี้เลยบอกว่าสงสารมาก

เดี๋ยวทุกเช้าครูจะมารับที่โรงเรียนเอง
เป็นภาพนี้ไงน้องเตยนั่งรถกับคุณครูมาด้วยแล้วคุณครูก็ถาม
นี่ขออนุญาตถ่ายคลิปลงติ๊กต๊อกแล้วนะ
ตอนนี้มียอดเงินบริจาคมาประมาณ สองหมื่น กว่าบาทแล้วค่ะคุณผู้ชม
แต่เชื่อเหอะข่าวนี้นะเดี๋ยวตัดไปเป็นคลิปลงออนไลน์

แล้วช่วยเหลือน้องบริจาคให้กับน้องเตยและคุณย่า

คุณครูสงสารสงสารจับใจเลยค่ะ
คือเข้ามาเห็นในสภาพบ้านเราก็ถามน้องเลยว่า
น้องน้องอยู่ยังไงตอนที่ฝนตก
เพราะเราเห็นแล้วว่าคือบ้านมันไม่มิดชิด
ถ้าฝนตกมามันคือต้องคือมันมันอยู่ไม่ได้แน่นอนถ้าเป็นเรา
แล้วทีนี้เห็นที่อยู่มองไปดูที่นอนอะไรคือสงสารสงสารสงสารเขามาก
ก็บอกคุณยายว่าคุณยายอยู่นี่เขาเป็นลูกหลานคุณยาย
แต่อยู่เขาคือลูกหนูเหมือนกันนะอย่างเงี้ยหนูก็จะหาวิธีช่วยเขา

หนูทำได้ โอ้โห ชอบประโยคคุณครูจังเลย

ใช่ แล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือคุณครูเนี่ยอยากจะช่วยเหลือ

แคปไว้เลยนะคุณผู้ชมส่งต่อไปในกรุ๊ปไลน์ก็ได้
ถูกต้องใครที่มีกำลังทรัพย์อยากจะช่วยเหลือ
ทั้งคุณย่าวัยหกสิบแปดปีตาบอดทั้งสองข้าง
และน้องเตยหลานสาวอายุสี่ขวบอยู่อนุบาลสองเนี่ย อืม
ช่วยบริจาคกันมาได้นะคุณครูยังบอกเลยเป็นห่วง
อีกหน่อยวันหนึ่งน้องเตยต้องโตขึ้น
แล้วบ้านมันก็แบบไม่ได้มีรั้วรอบขอบ
เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วยแล้วก็สุขอนามัยต่างด้วยนะคะ
ยังไงเบิร์ตฝากครูพัชรินต่อนิดนึงเรื่องของเงินบริจาค
ยังไงก็ช่วยเหลือดูแล นะช่วยเหลือดูแลหน่อย นะครับอืม ครับ
เรื่องของการจัดการอะไรต่างให้มันเป็นกิจจะลักษณะ

แล้วถ้าเกิดเป็นข่าวแบบนี้เชื่อนะว่าพมจังหวัด
จะลงพื้นที่จะมาดูแล้วก็มาช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่
แล้วก็เรื่องของอาชีพให้กับคุณย่าต่อไปด้วยนะคะ ครับครับ